ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีรถแท็กซี่นะครับไปยิงหนังสติ๊ก
ใส่รถของคุณมาริโอทำให้กระจกแตกทั้งสองคัน
แล้วคุณมาริโอก็บาดเจ็บที่แขนขวาเล็กน้อย
ล่าสุดนะฮะเมื่อช่วงเช้าคุณมาริโอก็เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาเหมือนกัน
เนื่องจากว่าเป็นข้อหาเรื่องของการขับรถโดยประมาท
แล้วก็ไปเฉียวชนกับแท็กซี่ส่วนแท็กซี่เองก็โดนข้อหาต่างนานาไปแล้ว
รวมทั้งเรื่องของการยึดใบอนุญาตขับขี่จากกรมการขนส่งทางบกด้วย
ของคุณมาริโอมาวเลอร์พระเอกชื่อดังถูกคนขับแท็กซี่สาธารณะใช้หนังสติ๊กยิงใส่กระจกรถหรู
ของคุณมาริโอจนเสียหายนะครับหลังมีการขับปาดกันไปมา
บริเวณแยกประตูน้ำถนนเพชรชบุรีครับตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทหรือว่าหวัดเสียว
อาจจะเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินกับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายครับ
มีบรรยายงานว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้มาริโอก็เข้าไปพบกับพนักงานสอบสวน
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็เปรียบเทียบปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ
ส่วนนายอุดรสุทธิสนคนขับแท็กซี่ก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็เปรียบเทียบปรับไปเมื่อวาน
สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ แปด มกราคม
โดยแท็กซี่คันนี้กับรถยนต์ปอเช่ของคุณมาริโอ
ขับปาดกันไปมาบนถนนเพชรชบุรี
มีการเปิดกระจกต่อว่าต่อขานกันไประหว่างทาง
ทำให้คนขับแท็กซี่บันดาลโทษะ
ใช้หนังสติ๊กยิงทะลุกระจกด้านซ้ายของตนเอง
ทะลุกระจกด้านขวาของคุณมาริโอเสียหาย
ก่อนลงไปเคลียร์กันที่บริเวณแยกประตูน้ำ

สุดท้ายก็มีการจบศึก
ก็คือมีการจับไม้จับมือกันที่สนเรียบร้อย